เมื่อกี้ที่เรากำลังพูดถึงกล้วยด่างของพี่มดอยู่
เราก็ถามคุณผู้ชมไปว่าต้นของพี่มดยังไง
คุณปุ้มบางนาบอกว่าคุณมดดำต้องถ่ายรูปกล้วยมาดู
เดี๋ยวบอกให้ให้ถ่ายมาให้ดูแล้วค่ะเป็นแบบนี้นะคะคุณปุ้มค่ะ
พวงมาลัยไปวางทำไมอะ แต่แต่ที่พีคตรงพวงมาลัยนี่คืออะไรอะพวงมาลัยไม่รู้ไม่วางไว้อะเพราะรู้เป็นคนดูแล เป็นแบบนี้ค่ะคุณปุ้มค่ะลองบอกหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างใบ
เออมีไลน์ใช่นะฮะ ใช่ถ้ามดไม่อยากได้ปล่อยพี่ได้สองพันก็ หรอ
ลายสายฝนแดงอินโดนี่ที่เป็นลายสายฝนนะ
และอีกคนนึงบอกว่าคุณพาราไดซ์นะคะ
ท่านบอกว่าคุณมดดำลายกำลังออกสวยเลยค่ะ
โตอีกนิดสวยเก็บไว้ให้หน่อออกค่อย
ค่อยปล่อยลูกมันแต่หน่อหายไปแล้ว

ไม่รู้หายไปไหนด้วย ขำตรงนี้พี่ มดเออโดนช้าง

คือเขารอแล้วล่ะแต่หน่อไปก่อนแล้ว

แต่พี่ช่วยไปเช็คหน่อยว่าหน่อไปไหน

ใช่ฮะเรียบร้อยบอกรุ๊ดแล้วกันรุ๊ดเป็นคนดูแล
เห็นไหมล่ะถ่ายรูปให้รุ๊ดถ่ายรูปแป๊บเดียวรุ๊ดส่งมาเลยเห็น

ไม่เชื่อยังเมื่อกี้บอกไม่ถึงห้านาทีมันถ่ายรูปแล้วเห็นไหมล่ะ

ผมน่าจะรู้แหละหน่องไปไหน

หน่อกล้วยฮะ
ใช่คุณผู้ชมบอกว่าแค่หน่อเนี่ยลายนี้เนี่ยประมาณ

ห่อที่ขึ้นมาสองอันไงมดที่มาตอนแรกแล้วมีอีกสองหน่อไง

เหลือแต่ต้นแล้ว ไม่วันที่เขาให้เรามามันมีหนอน

นี่ไงเพราะฉะนั้นรุดเอาหน่อมาให้พี่โตอ่าพี่มดด้วย

รอเดี๋ยวหน่อมันก็จะมีอีก

มันก็ออกหน่ออีก ใช่ไม่เป็นไรหรอกมดแสนสอง

มีมีราคานี่คุณผู้ชมก็ส่งมาเนี่ยส่งบอกรถเมย์เมื่อกี้

ให้เยอะ